แต่ว่าความสูญเสียก็ยังทำให้ญาติที่สูญเสียคนรักไปเนี่ย

แล้วก็คุณผู้ชมฮะมันมีวันนี้นะฮะ
มีเหตุการณ์ที่ทางญาติของทั้งผู้เสียชีวิตนะครับ

เพื่อไปร่วมวางดอกไม้ในการทั้งไว้อะไรให้แก่ผู้เสียชีวิต
แล้วก็วางดอกไม้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ให้กับทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

โดยทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายรณรงค์

พร้อมญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คน

เรารายงานอยู่นะฮะว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบสาม ราย
มีคนที่ยังได้รับบาดเจ็บและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังดูอาการอยู่ใกล้ชิดอีกหลายรายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีคนที่บาดเจ็บและออกจากโรงพยาบาลได้

มาวางดอกไม้ไว้แบบนี้แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรม
ของทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
ขอพวกเราเนี่ย ร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วก็ หมายถึงว่าฝ่ายปกครองทั้งหมดที่ปล่อยปละละเลยตรงนี้ นะครับผม
ขอให้ทุกคนนะฮะ ร่วมใจกันถ้าไม่ร่วมใจกัน
ญาติพี่น้องเราก็เสียชีวิต บาดเจ็บ ฟรี นะครับ
ห้าหมื่นบาทต่อศพเนี่ยผมบอกตรงๆไม่มีค่าสำหรับพวกเรา
หรือแม้ตั้งห้าล้านสิบล้านก็ไม่มีค่าสำหรับพวกเราหรอก
นี่นะครับที่คือได้ปล่อยปละละเลย
ให้ลูกหลานเราได้เป็นอย่างนี้

เขาบอกว่า๕๐๐๐ต่อศพหรือ๓๐๐๐ต่อคนเจ็บ

จะเป็นหลักแสนหลักล้านก็ไม่มีค่าอะไรเลยเหมือนกันนะฮะ
แต่คุณผู้ชมฮะนี่มีบางคนนะที่รอดชีวิตออกมาได้
ถอดเสื้อโชว์บาดแผลให้ดูเลย
มันยังเป็นบาดแผลในร่างกาย
และที่สำคัญคือบาดแผลทางใจสำคัญมาก

ผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังวันเกิดเหตุต้องหนีตายออกมา
คือมองไม่เห็นเลยด้านในมืดมากควันเยอะ

ทุกคนที่อยู่ข้างในต่างดิ้นรนเอาชีวิตรอดออกมาจากร้าน
จนมาทับกันตายบริเวณทางเข้าร้าน

แล้วก็มาแสดงความอาลัยให้แก่ผู้ที่จากไปผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะฮะ
แต่ดูบาดแผลเป็นร่องรอยของการถูกไฟคลอกเต็มด้านหลังเลยนะคะ